ละครนอกเป็นละครที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาอยู่ในประเภทละครรำแบบดั้งเดิมที่มีการพัฒนาจากละครชาตรี
เป็นละครที่แสดงกันนอกราชธานีที่แพร่หลายกันในหมู่ราษดรชาวบ้านทั่วไป
และเป็นการแสดงที่เน้นการสร้างความบันเทิงความสนุกสนาน
ฉากหรือสถานที่จัดแสดงจึงเป็นรูปแบบง่ายสามารถที่จะแสดงละครนอกในพื้นที่ทั่วไป
แบบไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีฉาก ก็สามารถดำเนินเรื่องจัดแสดงให้เข้าใจได้
เพราะเน้นสร้างบรรยากาศการแสดงที่มีความสนุกสนาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน